แตงโมเนี่ยจะจากไปครบหนึ่งปีแล้ว

เรื่องราวทั้งหมดก็เกิดจากอุบัติเหตุ

ตลอดทั้งปีเป็นข่าวอันดับหนึ่งของประเทศ

คนติดตามข่าวแตงโมเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ

วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใกล้ถึงครบหนึ่งปีแล้ว

ได้แจ้งจัดกิจกรรมครบหนึ่งปี

ที่บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามเนี่ย
ในอาทิตย์ที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์

นี่แม่เนี่ยทำใจไม่ค่อยได้

งดได้ไหม

ของงดจัดกิจกรรมถึงลูกสาวได้ไหม

ขอทำเงียบภายในครอบครัวแล้วกัน

เพราะว่าแม่คงไม่มีสิทธิ์ห้าม

ที่แฟนคลับจัดขึ้นเนี่ยซึ่งแตงโมเนี่ยอย่างแรกคือนับถือศาสนาคริสต์
การจัดพิธีแบบพุทธศาสนาดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ค่ะ
ยิ่งพอใกล้ครบหนึ่งปีที่ลูกจากไปก็ยิ่งคิดถึงลูกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อยากให้เขามาหาแต่ลูกไม่มาเลย โอ้อะไรแองเจ๊
ไม่แต่ว่าถ้าตามศาสนาคริสต์เขาก็ไม่มาอยู่แล้ว ใครนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามว่าไงนะ
แม่แม่กลัวผีแตงโมเหรอวะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามอย่างนี้
รายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ใหม่อันใหม่อะ ช่องแปดอะ ค่ะ
แต่แม่ก็บอกแม่อยากเจอนี่นะ ฮะ ก็ตามแต่ตามเขาก็ไม่มาแล้ว
แต่ว่า คริสไม่มา อยู่แล้ว ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ ก็ไปสู่อาณาจักรพระเจ้าแล้ว ถูกไหม อืม
คริสไม่กลับมาไม่เว้นไว้แต่เกิดไม่ไม่วนเวียนใด
เขาก็ไม่ไม่มา แม่บอกอยากให้ลูกสาวมาหาแต่ไม่เห็นจะมาเลยแม่บอก อืม
มิ้นทำอะไรคะ ทำไมคะ ไม่ใช่คือหนู ไม่ส่งดอกไม้ให้แม่ไหมล่ะ
คือหมายถึงว่า สั่งดอกไม้ส่งมาให้แม่ไหมล่ะ นี่มีคนโทรมาสั่งดอกไม้เต็มเลยนะเนี่ย
เออมันสวยจริงอะเนาะก็แต่ว่าถ้าแฟนคลับจะจัดการแม่ก็ไม่ได้ห้ามใช่ไหมคะ
ไม่ไปร่วมแม่ก็ชัดเจนว่าเขาทำใจไม่ได้ยิ่งใกล้ใกล้ครบหนึ่งปีเนี่ย
แม่เขายิ่งเศร้า อืม ไม่แต่ ก็ ไม่ไม่มีแค่กันจะบอกว่า มีคำถาม อะไรคะ
เอาจริงคือจะพูดว่าไงล่ะภาพที่เราเห็นกับข้างในใจเขา
เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ อาจจะไม่รู้ก็ได้ จริง เราอาจจะไม่รู้ก็ได้
คือเขาอาจจะแสดงออกมาแบบ หัวเราะค่ะ หัวเราะทำไมคะ จ๊ะ
เขาเขาอาจจะแสดงออกมาแบบนั้นเพื่อให้เขายังสามารถใช้ชีวิตและเข้มแข็งอยู่ต่อไปได้ก็ได้
แต่แม่จะไปเอาอีกเดือนละสามหมื่นห้าหมื่นเขาไม่ให้เพราะแม่เซ็นสัญญาหน้าศาลไปแล้ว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

ตัวเราเองจะไปไม่ไปมันก็อยู่ที่เรา เนาะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม อืม นะคะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา